ที่ฉะเชิงเซาค่ะมีอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้
ผู้ชายวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนึงขับรถมากับภรรยา
ภรรยาเนี่ยท้องอยู่สามเดือนนะคะก็กำลังจะขับรถกลับบ้านกันนี่แหละ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
ชนท้ายรถเก๋งที่จอดติดไฟแดงอยู่

แล้วก็รถเนี่ยหมุนไปชนรถคันอื่นอีกหลายคัน
สุดท้ายเสียชีวิตกันหมดเลยนะคะสามคนพ่อแม่ลูก
ตรงนี้เป็นสามแยกไฟแดงวัดผานิตาราม
บนถนนสิริโสธรขาเข้าฉะเชิงเซาค่ะ

ที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันดูเหมือนลักษณะคล้ายซากเลยคันนั้นแหละค่ะ
พังเสียหายทั้งคันจอดอยู่กลางถนน
นายกิตติสะสมจิตวัยยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
มีนางสาวไฟล์วัยยี่สิบสองปีเป็นภรรยาตั้งคันได้สามเดือนนั่งมาด้วยกันนะคะ

รวมทั้งหมดเนี่ยรถสี่คันพังกันหมดเลยนะคะ
สอบสวนคนขับทั้งสามคนก็ให้การตรงกันค่ะว่า
พวกเขาจอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่บนถนน
ทีนี้จังหวะไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ
แล้วรถของนายกิติเองก็หมุนอีก

ก็เลยทำให้สองสามีภรรยาพร้อมลูกในท้องเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงอีกทีนึง
เพื่อหาสาเหตุต่อไปว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นค่ะ